Create, cultivate. Discover street culture. นึกถึงความสนุกสีสันเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ลายสกรีนแบบแปลกๆนิดนึง

รู้สึกว่าชอบกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าเขาดูใช้ง่ายดี

ชิวๆค่ะ ไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สำหรับมู่เนี่ยมู่รู้สึกว่ามันคือ

เพื่อที่จะได้บอกได้ว่าเราเป็นคนยังไง

ที่นี่อะค่ะเป็นศูนย์รวมแห่งความสนุก
แล้วก็ความสร้างสรรค์ แล้วก็ความแปลกใหม่ด้วย
ในวันนี้จะพาไปเดินไปดูกันว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้าง
วันนี้เลือกมาเด็ดๆเลย สี่ แบรนด์มาดูกันเลยค่ะ

เพราะว่าตรงเนี้ยคือใครๆเดินผ่านก็คือเห็น
แล้วอะไรที่แบบสวยๆงามๆ
แบบว่าดูสนุกสนานเนี้ยก็จะได้อยู่ตรงนี้

เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มู่ชอบนะคะ

แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีไซเนอร์เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ

แล้วก็ดูมีความ Asian มีความญี่ปุ่นเข้าไปในแบรนด์มากขึ้น
เดี๋ยววันนี้มูจะลองเลือกสักสามชิ้นละกัน
ที่มู่คิดว่า สาวๆต้องมี

สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากของเขาก็คือโลโก้
ที่แบบ มันจะมีอยู่ช่วงนึงทุกคนต้องมีอะ
ที่เป็นสเวตเตอร์ก็เป็นโลโก้แล้วปักแบบยิ่งใหญ่

ซึ่งมุกคิดว่ามันน่าจะมาแทนเสือแล้วแหละช่วงนี้
ไม่มาแทนเพราะว่าเสือเสือก็ยังอยู่

สมมติขึ้นเครื่องบินน่ะมูจะมีชุดขึ้นเครื่องบินของมู

เสื้อก็คือคอให้มันปิดๆหน่อยมันไม่โปไม่อะไร
แล้วก็แบบคล่องตัวใส่ง่าย

จะมาโชว์ชิ้นที่มู่เลือกว่ามันน่ารักที่สาวๆน่าจะมี

ที่มีปักลายหน้าเสือยิ่งใหญ่ตรงกลางตรงนี้
บางรุ่นเป็นสีเขียวเฉยๆหรือเป็นสีส้มอะไรเงี้ย
แต่นี้มันมีความแบบสีพาสเทลน่ารักดี

ก็คือมีลายหน้าเสือเหมือนกันทุกอย่างคล้ายๆกัน
ใครๆก็มองเห็นเราเนอะถ้าเราใส่เสื้อตัวนี้

อยากเปลี่ยนลุคก็ อ้าออกอย่างนี้
ก็จะได้อีกลุคนึงแต่มุกว่าติดเข้าไปอย่างเงี้ยน่ารักดี
ตัวสุดท้าย อันนี้ไปเลย
เล่นไฟแน่นอน อันนี้ใส่แล้วก็จะแบบปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ
มันก็จะไปในโซนที่มูชอบและมูเดินบ่อยมากที่สุด
มู่รู้จักโซนนี้ดี มันจะไม่มีใครรู้จักโซนนี้ดีไปกว่ามู่
ถามได้เลยว่าแบรนด์ไหนอยู่ตรงไหนมู่ตอบมู่ชี้ได้หมดเลย
มันคือโซนที่เป็นอาหารไปดูก่อน
แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ต่างๆ หลายๆดีไซเนอร์เลยรวมกัน
วันนี้แล้วมูจะพามาดู สอง ยี่ห้อที่มูชอบอยู่ณตอนนี้นะ
อธิบายไม่ถูกเหมือนแบบมันใส่ผงชูรสให้เสื้อผ้า
เนี่ยชิ้นเนี้ย คือมันก็เหมือนเป็นกระโปรงธรรมดาแต่แบบมันมีลาย
ลายมันน่ารักอย่างนี้เรามาใส่กับเสื้อยืดร็อกร็อก
มันเพิ่มความ feminine ให้ชุดของคุณ
ยังไม่เคยไปแต่คิดว่าชุดนี้น่าจะใช่ แล้วก็ใส่บูทแล้วก็แบบมีหมวกอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แว่นกันแดดนั่นก็น่ารักดี เขียวนี้มูก็ชอบ

เพราะว่าสีเขียวในตู้เสื้อผ้ามูมันน้อยมาก
เวลาเห็นอะไรสีเขียวก็จะแบบชอบมากกว่าตัวอื่น

แล้วก็อันนี้ก็คิ้วมันก็น่าจะเรียบร้อยนะคะ

เดี๋ยวก่อนนางมีกระเป๋าด้วย พาไปดูกระเป๋าดีกว่า
อันนี้เป็นขน synthetic นะคะ หรือเป็นขนสังเคราะห์ไม่ใช่ขนสัตว์จริง

บางทีที่เห็นแบบว่าอยู่ในมือถือเรามันก็คือมาแขวนแล้วตรงนี้นะคะ
เป็นผ้าลายตารางแล้วก็เป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไปเจอเพื่อนกินกาแฟกันนี้ใช่ไหม

ไปตลาดแม่กลองหรือว่าเดินบองมาร์เช่

ค่ะว่าผู้ใหญ่ใส่ชุดนี้น่าจะสวยกว่าเด็กด้วยซ้ำ
มาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ก็ Ganni
อันนี้จะเป็นโซนแบบหวานหวานฝันๆนิดนึง

น่ารักวันไหนที่เราอยากดูเป็นคุณหนูนิสัยดีใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องเครื่องหนังนะคะ
ที่เด่นๆอีกอันหนึ่งจริงก็คือ

Item เด่นๆเลยนะคะสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ สไตล์ fashionista ที่ใช้ชีวิตอยู่บนถนนเยอะๆเนี่ย
หรือแบบว่าคนที่แบบต้องรีบใช้จ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ปะ

อันเนี้ยจริงๆแล้วอะคิดว่าเป็นของผู้ชายใช่ปะ
แต่คือถ้าผู้หญิงอะเอามาใส่แล้วเป็นแบบใส่ชุดลายดอก
แล้วก็ใส่รองเท้าบูทแล้วก็ใส่เนี้ยหรือใส่ sneaker ก็ได้อะ

เพิ่มความแมนให้ชุดนิดนึงนะคะไม่ชุดดูขาด
อุ๊ยและนอกเหนือจากกระเป๋าที่มันเป็นสไตล์แบบว่า

หนุ่มหรือสาวๆทุกคนมันก็ต้องมีแบบว่า
มูเข้าใจมูเป็นคนหนึ่งที่เวลาไปทำงาน
หรือว่าแบบเป็นลุคที่แบบมีทางการมากเกินไปอะ

ก็คือจบ ไปทำงานอย่างนี้
มันมาแรงมากจริงๆสำหรับวินาทีนี้นะคะ
เขาก็ไม่หยุดที่จะเลือกสรรแบรนด์เก๋

เขาตั้งใจมอบให้พวกเราทุกคนจริงๆค่ะ